คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น
ทหารเรือครับยศถึงนาวาตรี
ถูกจับได้ว่าเอากล้องไปติดในห้องน้ำผู้หญิง
เอากล้องไปติดในห้องน้ำผู้หญิงมาตรวจสอบดูเจอหกพันกว่าคลิป
โอ้โห ค่ะ แล้วนี่นี่นี่นี่ อันนี้คืออะไรรู้ไหมครับ
คุณผู้ชมคุณพระราพร ลองกล้อง คืออะไรคะ
มีทดสอบด้วย กล้องที่ตัวเองติดดูมุมซิว่า
โอ้โหมันเห็นครอบคลุมอย่างที่อยากเห็นไหมเนี่ยครับ
เอามาติดแล้วลองกล้อง โอ้โห นาวาตรีท่านหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีครับ
กำลังปรับมุมกล้องให้ชัดเป๊ะเลย ไปแอบถ่ายการทำภารกิจส่วนตัวในห้องน้ำหญิง โอ้โห
ห้องน้ำชายด้วยนะ อ่านี่แหละครับ ติดห้องน้ำชายด้วย
ในแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับเรื่องมันแดงขึ้นมานะครับ
ตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคมนะครับเพราะว่าหัวหน้าแผนกนะครับ
ให้ช่างมาซ่อมระบบไฟแล้วไปเจอกล้องสองตัวบนฝ้าห้องน้ำ
ก็ไล่ตรวจสอบกันไปไล่ตรวจสอบกันไปนะครับนะฮะ
ก็ไปเจอต้นต่อก็พบว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ครับ โอ้โห
ของนาวาตรีนายหนึ่งก็เลยควบคุมตัวเอาไว้เลยนี่
แตก หกปีใช่ไหม โป๊ะแตก จับ ได้ อืม ฮะ โอ้โหสุด ยอด
การป้องกันนะฮะคือเขาป้องกันการทำลายหลักฐาน
เขาทำเนียนเลยนะครับพอไปตรวจสอบข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะ
มีฮาร์ดดิสก์ความจุ หนึ่งพัน กิกะไบต์ สี่ตัว
สี่ตัวเจอคลิปวิดีโอผู้หญิงกว่า หนึ่งพัน คลิป
ที่ถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ
คุณผู้ชมทำอะไรอยู่ฮะ สองพันร้อยห้าสิบแปด
นาวาตรีคนนี้เริ่มถ่ายแล้ว เราต้องเริ่มคิดแล้ว
เราไปโรงพยาบาลนั้นบ้างหรือเปล่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โอ้โหนี่แหละครับผู้เสียหายยี่สิบสามราย
คุณวราพร ไปแจ้งความกับตำรวจสพ พลูตาหลวงค่ะ อืม
หนึ่งในนั้นมีเด็กอายุไม่ถึงสิบห้าด้วยนะ

ถ้ามีการเอาคลิปไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตจะทำยังไงเนี่ย
เสื่อมเสียไปถึงวงตระกูลส่วนสาเหตุที่ติดกล้องไว้ในห้องน้ำชายด้วย
เพราะว่าเวลาที่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเข้าเวรรอบดึกจะเข้าไปอาบน้ำ
โอ้โหนี่พี่สืบรู้ขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเนี่ยครับทำขนาดนี้เลย
ล่าสุดครับสอบปากคำผู้เสียหายทั้งยี่สิบสามคนแล้ว
คาดว่าจะตั้งข้อหาทหารเรือนายนี้สามข้อสามกระทงได้แก่
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุมากกว่าสิบห้าปีหนึ่งแล้วนะ
สองกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและกระทงสุดท้าย
กระทำการใดให้ผู้อื่นได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
ล่าสุดต้นสังกัดลงโทษทางวินัยกับนายทหารเรือคนดังกล่าวแล้วนายดังกล่าว
แล้วและจะนำตัวมาให้ตำรวจสอบสวนวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้ครับ
ค่ะโอ้ โหแสบจริง ๆนะคะ โอ้โห สุด
กองทัพเรือก็ต้อง จัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดด้วยนะคะ ครับ